นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่บ้านแท้เลย
แต่มีบางสิ่งบางอย่างบุกเข้ามาทำลายชีวิตอันสงบสุข

ไป
โอ้
คุณ ตกใจซ้ำตกใจซ้อน
ปกติเนี่ยหนีเสือป่าจราเข้

งงไปหมดเลยค่ะ
นั่งเล่นมือถืออยู่ดีงูอะ

เลื้อยมาตกใจกรี๊ดกระโดดหยองเลยว้าย
แล้วคุณดูนะนาทีนั้นคือแบบต้องถือไม้กวาดแล้วอะ
ต้องมีอะไรเป็นอาวุธในมือแล้วยืนอยู่เฉยไม่ได้แล้วจ้า
แล้วก็ต้องโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยด้วยระหว่างรอกู้ภัย
หมาก็วิ่งไล่กัดไก่ไก่ก็ลีภัยเข้ามาในบ้าน
อะไรอีก โอ๊ยไก่อีกโอ๊ยงูความงูไม่ทันหายความไก่เข้ามาอีกแล้ว นั่นดิ
คือโอ๊ยฉันจะทำยังไงกับชีวิตของฉันดี
นี่ดูดิหมาไล่ไก่ก็มา ไก่ก็มาจ้า
จริงไม่แน่ใจเหมือนกันนะงูมันอาจจะไปตามไก่มาก่อน
แล้วหมาไปเห็นงูแล้วหมาไล่งูแล้วงูจะกัดไก่แล้วไก่วิ่งเข้าบ้านแล้วงูเข้ามาโอ๊ยงง

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปิดประตูบ้านนะคะคุณพี่
ใช่น่าจะช่วยได้จริง กวนปิดประตูบ้านค่ะ

มาแค่นี้ก็ถือว่าน่าตกใจแล้วนะถ้าสมมุติมีเพิ่มมาอีกสักตัว
คือ ตัวเงินตัวทอง
พอแล้ว โอ้โหเมามันเลยนะทีเนี้ย
มันจะเป็นสวนสัตว์แล้วถ้าเยอะขนาดนั้นเหมือนอยู่ป่านะคะ
แต่ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายบางคนบอกว่า
หมาสี่ไก่สองงูสุ
อะไรอะหมายถึงขาขา ศูนย์ศูนย์ไงไก่สองขาไงหมาสี่ขา งูมีขาที่ไหนนะน้อง
คนคนสองขา ได้หลายขาอยู่นะ โอ้
โอ้ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ที่แปลว่าโมโหของทางอีสาน ศูนย์งูใช่ไหม

จะศูนย์ทำไม นี่เป็นตาศูนย์เป็นตาศูนย์เลยเนี่ย
แต่คำแนะนำก็คือมีชาวเน็ตเขาบอกติดมุ้งลวด
ก็กันสัตว์ได้เหมือนกัน ใช่
เธอมาทำให้ตกใจโดนใจและใจอีก
แนะนำให้ไปทำบุญนะคะเรียกขวัญกลับคืน
นะนำให้ไปขอขมา